คงจำคุณยายคนนี้ได้หรือเปล่านะคะคุณยายที่อายุเจ็ดสิบปี
คุณยายพลัดหลงกับลูกกับหลานเนาะวันที่ไปฉีดวัคซีนนะคะ
และสรุปสุดท้ายฉีดไปสองเข็มคุณหมอบอกว่า
คุณยาย ยี่สิบเอ็ด วันนี้หลังจากที่ฉีดคุณยายฉีดวันที่ สิบสี่ สิงหาคม
วันคุณยายตรวจสอบและสังเกตตัวเองดีนะ
ถ้าเป็นอะไรขึ้นมาไปหาหมอนะ
นี่คือภาพล่าสุดค่ะของคุณยายคุณยายไม่เป็นอะไรนะ
ยังปกติ ปกติแข็งแรงดีนะคะ
คุณยายสมหวังจูกูลค่ะเป็นชาวบ้านหมู่ที่สิบสองตะบนสะดาว
ใช้คำนี้ไม่ใช่ครบสองโดสนะสองเข็มรวด
ครบสองโดสแหละในวันเดียวด้วย ต้องบอกอย่าง
ระยะเวลาห่างกันห้านาทีนะคะ
ลูกหลานญาติญาติเป็นห่วงกลัวว่าจะเกิดอันตราย
โดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดบุรีรำ
ต้องคอยมาเฝ้าดูอาการคุณยายทุกวัน
ต้องสังเกตผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นภายในยี่สิบเอ็ดวัน
ล่าสุด คุณยายเดินทางไปรับถุงยางชีพ
กับพระครูปริยัติพัทรคุณเป็นเจ้าคณะอำเภอนางรอง
และเจ้าอาวาสวัดสิงห์วงศ์ ที่พุทธสมาคมเขามอบให้กับชาวบ้าน
เดินทางมาที่วัดนะคะโอ้โหชาวบ้านเห็น
คือคุณยายดังมากอะนะคะช่วงเวลานั้นนะคะชาวบ้าน
โอ้โหยายแข็งแรงมากเลยเดินมารับถุงยางชีพในสภาพที่ติมากค่ะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ชาวบ้านเขาก็ลุ้นว่า ยี่สิบเอ็ด วันคุณยายจะเป็นอะไรนะคะ
ร่างกายปกติดีไม่มีผลข้างเคียง
ตอนนั้นยอมรับว่าเดินหลงในสนามฉีดวัคซีนไม่รู้ว่าแต่ละคนจะต้องฉีดกี่เข็ม
คุณยายบอกโชคดีมากเลยที่รอดมาได้อยากฝากถึงคนชะลาทั่วไป
ให้ดูคุณยายเป็นตัวอย่างดูฉันเป็นตัวอย่างนะวัคซีนมันไม่ได้อันตรายขนาดนั้น
ขนาดฉีดสองเข็มรวด ยังแข็งแรงดีอยู่เลยเอาฟังเสียงคุณยายค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไร อันนี้คือสำคัญนะคะคุณยายตรวจภูมิหน่อยไหม
คุณยายหายากมากนะ ที่รอดมาได้แล้วแบบฉีดภายในวันเดียวสองเข็มเนี่ยคุณยาย อ้าว
พูดถึงเรื่องนี้แล้วก็มาดูสบครายงานสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
วันนี้ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นค่ะ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ราย เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่
ขออภัยค่ะ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายติดเชื้อในเรือนจำ สี่ร้อยหก
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมในประเทศตอนนี้

อดผู้เสียชีวิตสะสม หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบห้า นะคะ
ผู้ป่วยที่หายเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้แล้วค่ะคือหมายถึงว่าหายแล้วนะคะ
แล้วกลับบ้านได้แล้วอันนี้เราไม่นับรวมสีเขียวนะ
สีเขียวที่ยังคงอยู่ในสถานกักตัวอะไรต่างไม่รวม
คือเอาเฉพาะหายแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
แต่ยังต้องสังเกตนะคะว่าผู้ต้องขังในเรือนจำเนี่ยก็ยังมากอยู่นะ
คืออย่างที่บอกว่าพื้นที่ปิดเนี่ยมันควบคุมการระบาดยากมาก
มันมีความไม่สามารถเว้นระยะห่างได้เนี่ยนะคะแบบเรือนจำก็เหมือนกัน
เทียบเหมือนกับร้านอาหารหรือสถานที่ต่างที่คนแออัด
ออฟฟิศเราเนี่ยค่ะในสถานที่ปิด
ยังไงมันก็ต้องเว้นระยะอยู่ดีแล้วก็ต้องสวมหน้ากากอย่างเคร่ง